พี่ธนกิจหรือว่าคุณบอลพาไปที่โป๊ะเรือ
พาไปจับโป๊ะแตกกันหน่อยหรือเปล่านะคุณผู้ชม
คือจำได้ไหมในรายการพี่หนุ่มรายการโหนกระแสค่ะ
ที่ทั้งหมดสี่คนมาออกรายการเนี่ยนะคะ
แล้วพยายามที่จะเอารูปที่ถ่ายบนเรือ
รูปนั้นคุณผู้ชมชาวเน็ตเขาก็เอามาซูมดูซิว่า
เอ๊ะ สะพานพระรามแปดช่วงเวลา

ในรูปที่จะให้ดูต่อไปนี้เดี๋ยวไล่เลี่ยงกันไปเลย
โฟกัสสองอย่างก็คือกรอบสีแดง
เวลาที่ถ่ายรูป

เฮ้ย เวลาที่ถ่ายรูป
มันจะไป สัมพันธ์กับ ช่วงเวลาที่มีการเปิดปิดไฟ

เดี๋ยวไม่ค่อยได้ผ่าน

มีค่ะพี่คือบ้านปุ้ยอยู่ฝั่งทน
เวลาปุ้ยกลับบ้านเวลาขับเรือขับรถกลับมาเนี่ย
สักสี่ทุ่มกว่าสะพานจะมืดแล้ว อ๋อเหรอ

ใช่คุณผู้ชมทีนี้ทำไมเราจุดประเด็นนี้มา

ที่จุดประเด็นนี้มาต้องยอมรับนะว่าบางครั้ง

จริงแล้วทั้งหมดตั้งใจจะเอาภาพถ่ายเหล่านี้
ให้พี่หนุ่มดูเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ
พิสูจน์ความบริสุทธิ์ใจของตัวเองว่านี่ไง

ยังไม่มีใครเมาทุกอย่างปกติบนเรือแต่ เอาไปเอามาไอ้ภาพเหล่านี้ มันจะเป็น
หลักฐานมัดตัวคุณหรือเปล่าเพราะไม่แน่ใจว่ามีการไปแก้ไทม์ไลน์กันหรือเปล่า
นะคะโดยเฉพาะภาพนี้คุณผู้ชมภาพนี้ค่ะภาพนี้คุณผู้ชมโฟกัสภาพนี้เลยกัน
ได้ที่เป็นประเด็นนะคะนี่ใครคะ คุณกระติกถ่ายอยู่บนหัวเรือ คุณกระติก
ใครเป็นคนถ่ายให้คะ อันนี้นี่นี่นี่ภาพนี้ภาพนี้ คุณกระติก อันนี้ใคร
ถ่ายอยู่บนหือเรือคุณแตงโมใช่พี่เบิร์ตเป็นคนถ่ายภาพนี้ให้คุณผู้ชมดูเวลานะคะ
ทุ่มสิบสามนาที สี่ทุ่มสิบสามนาทีจำภาพนี้ไว้ค่ะทีนี้ชาวเน็ตตั้งคำถามว่า
เฮ้ยเอาดีดีเวลามันใช่หรือเปล่าเวลาเนี่ยมันมีการแก้ไขหรือเปล่า
เขาไปแก้ไอ้วันเวลาสถานที่ได้นะ เออ ค่ะ อะต่อค่ะคุณผู้ชม เห็นไหมคะรูปซ้ายกับรูปขวา
รูปซ้ายเป็นคุณ คุณคนอื่น เป็นเป็นคนอื่นขอขออนุญาตใช้รูปภาพของคนอื่นนะคะที่ให้ดู
รูปนี้เปรียบเทียบกันคือช่วงเวลาปกติแล้วสี่ทุ่มเนี่ย
สะพานพระรามแปดเขาปิดไฟแล้วไฟบนสายสลิงอะปิดแล้วนะคะ ทีนี้
อันนี้เป็นการตอบคำถามว่าส่วนหนึ่งนะส่วนหนึ่งว่ามันมันใช่หรือเปล่า
ไฟจะต้องไม่สว่าง มันต้องมืดแต่กลายเป็นว่าภาพนั้นไฟมันยัง มันต้องมืด
นี่คุณผู้ชมเป็นขณะที่เขาเนี่ยขับรถอยู่บนสะพาน
พระรามแปดตอนสี่ทุ่มห้านาที สี่ทุ่มห้านาทีคุณผู้ชมดูไฟบนสะพานพระรามแปดนะคะ ดูสิฮะ
ตรงลวดสลิงอะ ลวดสลิงอะค่ะเป็นวันเวลาเดียวกันกับที่คุณแตงโมและเพื่อนล่องเรือ
แล้วยังใกล้เคียงกับเวลาที่กระติกถ่ายภาพก็คือมันจะมีภาพภาพหนึ่งที่กระติกถ่ายสี่ทุ่มหกนาที ครับ
กรอบสีแดง เจ้าของคลิปบอกว่าสี่ทุ่มห้านาที มันไปขัดแย้งกับสิ่งที่กระติกโพสต์นี่ภาพนี้ค่ะ สี่ทุ่มห้านาที คือใน คือในคลิปของกล้องวงจรปิดกล้องหน้ารถอันเนี้ยสลิงถูกอ่าบนสะพานปิดไฟไปแล้ว สลิงมันมืดไปแล้ว ใช่
แล้วทำไมด้านหลังของกระติกช่วงเวลาห่างกันนาทีเดียวด้านหลังของกระติก ซึ่งหลังด้วยนะคะ
นิดเดียว อันนี้สี่ทุ่มห้านาทีไฟมืดแล้วแต่สี่ทุ่มหกนาทีไฟยังสว่างอยู่ ครับ
จะให้ภาพข้างหลังมันชัดขึ้นมาจะเพิ่มสีมันสามารถทำได้
อันนี้ในกรณีทางเทคนิคนะของโทรศัพท์แต่คนเขาก็จับผิดว่า
งั้นไปถามเจ้าหน้าที่ที่มีการเปิดปิดไฟบนสะพานพระรามแปดเลย
อันนี้จะตอบคำถามได้ทั้งหมดเลยว่า
คุณปิดและเปิดไฟเวลากี่โมงบนสะพานพระราม
คุณผู้ชมตามมานะคะเจ้าหน้าที่สำนักงานโยธากรุงเทพ
ผู้ซึ่งดูแลรับผิดชอบการเปิดปิดไฟ
การเปิดปิดไฟจะแยกเป็นสองส่วน
ก็คือไฟส่องสว่างริมถนนบนสะพานทั้งสองฝั่ง
และไฟบนยอดเสาของสะพาน
เป็นการเปิดปิดแบบอัตโนมัติ
โฟกัสไปที่ลวดสลิง
ส่วนไฟสปอร์ตไลท์ที่ส่องสายเคเบิลหรือว่าลวดสลิงตรงนั้นเนี่ย

จะเปิดในเวลา สิบแปด นาฬิกาและจะกดปิดระหว่างเวลา สามถึงสี่ ทุ่มตามกราฟิกหน้าจอ
ซึ่งจะไม่เกินสี่ทุ่มใช่ไหมใช่อ่า
ถูกค่ะเป็นลักษณะคือแมนนวดนะคะดันไฟขึ้นลง
แต่คำตอบอยู่ตรงนี้แล้วในวันเกิดเหตุล่ะคะ
ในวันเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ยืนยันกับเราหน้าจอค่ะ
เจ้าหน้าที่ปิดไฟสามทุ่ม เจ้าหน้าที่ปิดไฟสามทุ่ม
แต่เมื่อสักครู่ภาพของคุณกระติกสามทุ่มกว่าไฟยังถูกเปิดเอาไว้

มันมีสี่ทุ่มหกนาทีกับสี่ทุ่มสิบสามนาที

ตำรวจต้องตามต่อประเด็นนี้ด้วยนะคะ